ส่วนอ้วนรีเทิร์นนั้นก็อาละวาดเหวี่ยงวินเป็นปกติ
อาอ้วนรีเทิร์นไม่เคยอารมณ์ดีค่ะ
สังคมของของเพศที่สามที่สี่ที่ห้าในสังคมไทยพวกคุณมองกันยังไง
การที่ตัวเองเป็นกระเทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องดัดจริตดีดดิ้น
เพราะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้คนเขารังเกียจ ยังจะ
ยาก มันมันคือเป็น

ใช้ชีวิตแล้วก็อยู่ในสังคมให้ทุกคนยอมรับอะยาก
เมื่อสักครู่เนี่ยว่ากระเทยเนี่ย ครับ
บางทีวีดไว้กับตู้วูอากับกิริยาไม่ดี

แล้วก็มันฝังอยู่ในคนกลุ่มหนึ่งอยู่แล้ว
ว่ากระเทยเป็นสิ่งน่ารังเกียจมาตั้งแต่สมัยโบราณ

ถ้าเกิดถ้าเกิดในแง่ของคนที่มองไปยังกระเทยเนี่ยผมนึกถึงทศวรรษที่หกสิบที่แบบ
เหยียดผิว คนผิวดำนี่โดนหยามเหยียด จะต้องมีห้องน้ำจะต้องเข้าทางอะไรต่างคือพูดง่ายนิโกรเหยียดผิว
รู้ว่าลูกเป็นกระเทยต้องต้องส่งไปเป็นทหาร ต้องเตะต้องตบต้องเตะ
ต้อง แต่ เตี่ยเนี่ยยังไม่ยอมเลย สมัย ก่อนเนี่ยเป็นกระเทยใหม่ๆเตี่ยเป็นคนจีนใช่ไหม อ่า
เตี๋ยบอกว่าเวลามึงเดินไปตลาดมึงอย่าเรียกกูว่าเตี๋ยนะกูอายคน
เชื่อไหมว่าคำพูดคำนี้เรายังจำได้อยู่เลยนะ แต่สมัย
แต่พ่อแม่รุ่นใหม่ก็บอกแล้วว่าจะเป็นแล้วก็ช่างขอให้แค่เป็นคนดี
คือคนเขารับเราได้แต่ คนเขาก็มีสังคมแล้วก็มีลูกค้า ก็ได้ครับ
ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่ามีคนบอกอาจารย์เสรีพูดจาน่าเชื่อถือ
อันนี้คนที่พูดพูดอย่างนี้นะคะครับ

แล้วแน่ใจได้ยังไงว่าลูกค้าเราเนี่ย

ถ้าลูกค้าเขาชอบเขาไม่ชอบคนพวกนี้
แล้วสินค้าเราจะไม่แย่เหรอ นี่นะคะ

สมัยนั้นยังไม่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ ครับ
มีแต่ไปรษณียบัตรพี่โดนไปรษณียบัตรนะ

ทำไมถึงต้องเอากระเทยขึ้นมาเป็นคณบดีเห็นไหม

เจ้าหน้าที่เลือกเรานักศึกษาเลือกเรา

อาจารย์จะแยกได้ยังไงครับว่ามันเกิดอคติจริง
หรืออาจารย์คิดว่าเขาอาจจะอคติ ซึ่งเขาอาจจะไม่คิดอะไรเลยก็ได้ มัน
เราเราอ่านออกเวลาเราคุยกับเขา โอเคครับ
ถ้าเราคุยกับเขาถ้าเขาไม่รับเราเนี่ยเรารู้
แต่ถ้าเขารับเราแต่คือเขาพูดกับเราดีมากเนี่ยนะครับ

เรารู้เลยว่าเขาเจอสมการสองชั้น
นั่นก็คือจะต้องมีคนในในองค์กรเดียวกันพูดบอก
แล้วถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบกระเทยล่ะ ครับ

แต่ มันก็ยังดีกว่าสมัยโบราณนะเห็นไหมมันครับ
สมัยก่อนเนี่ยไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
จะต้องทำตัวเป็นผู้ชายไป ซึ่งเรามีความรู้สึกว่า
มันอยากอ้วกอะกับความคิดแบบเนี้ย
คือผู้ชายจริงหญิงแท้เพศที่ถูกต้องเนี่ย
ทำเลวไม่ได้เหรอมันจะต้องชั่วมันจะต้องเลวแต่กระเทยเหรออะไรเงี้ย
สมัยก่อนเนี่ยเราจะโดนกดแบบนี้มาตลอด เวลาเลยนะ ครับ
แล้วก็มันจะต้องอยู่ในสังคมอยู่ในมุมแคบๆ
ของกลุ่มกระเทยกลุ่มกลุ่มกระเทยเท่านั้น
แต่ปัจจุบันนี้มันกว้างขึ้นมันก็ทำให้เราแก่ตัวมา เรา
เราเราใช้ชีวิตในความเป็นกระเทยของเราเนี่ย ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ยอมรับมากขึ้น ครับ
แต่ก็ยังไม่หมดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็ยังมีคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งอยู่ที่โจมตีกระเทยครับ
มันก็ไม่ต่างอะไรกับผู้ชายที่ทำทำตัว ให้น่าอ้วกและผู้ชายที่ ทำตัวให้มีค่าผู้หญิงที่ทำตัวน่ารังเกียจและผู้หญิงที่ดู ถูก ต้องใช่
พี่ถึงบอก ไงถ้าชายร้อยคนร้อยนิสัย หญิงร้อยคนร้อยนิสัยกระเทยร้อยคนก็ร้อยนิสัยเหมือน กันค่ะ ค่า ใช่
แต่คนชอบคิดว่าชายร้อยคนร้อยนิสัยหญิงร้อยคนร้อยนิสัยแต่กระเทยร้อยคนนิสัยเดียวกัน
มีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่ใช้ชีวิตแบบว่าแบบว่า ทุกทุกวันจะต้องร้องไห้แบบว่าโอ้โหแทบจะวันเว้นวันช่วงปีประมาณสองแปดสองเก้า ปีนั้นน่ะโรคเอดส์มันเข้ามาในประเทศไทย ครับ ครับ
แล้วปรากฏว่ามันมีข่าวว่าว่าเชื้อเอดส์ที่เจอเนี่ยมันเจอมาจากกระเทย ทุกคนก็เลยตราหน้าเพราะว่าความรู้ยังไม่มีว่าเป็นกระเทยมีโรคเอดส์เป็นกระเทยมีโรคเอดส์ อ่า
ช่วงนั้นเนี่ยกินข้าวเนี่ยบางคนไม่กินข้าวกับกระเทย
เขาไม่อยากให้เราลงสระน้ำที่โรงแรม เขา ไม่อยากให้เรากินข้าวที่เดียวกับเขา แล้วเขามองดูว่าถ้าเกิดเป็นกระเทยเนี่ยเป็นเอดส์โดยอัตโนมัติ ใช่ ฮะ อ่า
เออสมัยก่อนปีปีเนี้ยประมาณเนี้ยปี เออ สามสิบปีที่แล้วค่ะ
พวกคุณสองคนนี้ต้องต่อสู้กับอะไรพวกนี้มาตลอด ชีวิตเลยก็นึกออกว่า
เป็นกระเทยไม่ยากแต่ใช้ชีวิตยากไงคะ
บนโลกใบนี้นะคะบนโลกใบนี้สมัยก่อนเนี่ยมีที่ยืนของกระเทยน้อยมากเพราะฉะนั้นกระเทยสมัยโบกระเทยเมื่อก่อนกระเทยปัจจุบันนะมีเยอะมากมายไหมคือปัจจุบันเนี่ยกับสมัยก่อนพี่เชื่อว่ากระเทยเนี่ยมีพอๆกันไงแต่ มันอยู่ในมุมมืดเพราะสังคมไม่ยอมรับ ฮะ ฮะ
ตอนนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอสังคมเริ่มยอมรับเนี่ยกระเทยก็เริ่มมาเบ่งบาน
แต่ก็ถือว่ายังโชคดีที่เรายังยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันที่ทุกอย่างมันดี
ใช่ ดีขึ้นค่ะ แต่มันก็ลำบากเอางี้นะพี่ถามเน็กว่าถ้าสมมติว่ามีคนมาสัมภาษณ์ ในการทำงานสามคน และความสามารถเท่ากันเลย ขึ้น ครับ ครับ
มีผู้ชายแท้คนหนึ่งมีผู้หญิงแท้คนหนึ่งและมีกระเทยคนหนึ่ง เชื่อไหมว่ากระเทยไม่ได้รับเลือกหรอกค่ะถ้าความสามารถเท่ากัน ครับ
ในห้องโปรดิวเซอร์ต้องมีกระเทย ผมอยากได้แนวคิดจากทั้งหญิงทั้งชายทั้งกระเทยทั้งทุกอย่าง
ครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกล้าที่จะ อ่ากล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำเพราะ ว่าคือเวลาจะทำอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย ฮะ

แต่ยังไม่กล้าบอกใครไม่ใช่ครับ

แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยใครจะไปเขียนบทพี่ไม่ว่าเลยนะ
เพราะพี่มีความคิดว่าอยากทำหนังก็ได้หรือละครก็ได้เรื่องหนึ่งนะคะ ครับ
เรื่องว่า บันเทิงไทยไร้กระเทย
คือพี่อยากจะแสดงเห็นว่าถ้าวันหนึ่ง
คะ กระเทยไม่อยู่เลยในวงการบันเทิงจะเกิดอะไรขึ้น

ครับ ก็คือหมายความว่ามันเริ่มต้นเกิดความขัดแย้ง
นักจิตวิทยาคนหนึ่งเนี่ยมาบอกว่ากระเทยเป็นต้นเหตุที่ทำให้คนเป็นกระเทยเยอะขึ้น
เพราะฉะนั้นกระเทยต้องไม่ออกทีวีกระเทยต้องไม่ปรากฏตัวในสื่อ

แล้วก็นำเอาเทพบุตรจากเกาหลีเทพบุตรจากฮ่องกงมา ฮะ
ก็ทำให้กระเทยบอกเขาว่าเราดีนัก
เราลางานกันให้หมดเลยเพื่อจะไปงานนี้

แล้วดูซิว่าวันนั้นเนี่ยกระเทยบันเทิงไทยจะอยู่อย่างไร

เท่าที่ฟังดูทั้งสองท่านมีความสุขกับชีวิต

ถ้าถามว่าอยากจะทำอะไรไหมนะคะอยากจะ
อยากจะทำอะไรให้สักสักอย่างหนึ่ง
ให้กับวงการกระเทยเนี่ย ครับ
เขาได้รู้เลยว่ากระเทย เป็นคนดีได้ ครับ
ไม่ได้แตกต่างจากเพศอะไรไปเลย
คือมันจะทำวิทยานิพนธ์อะไรให้ให้คนเขารับรู้ได้ว่ากระเทยเป็นคนดีได้
นะ แล้วลองสังเกตดูว่ากระเทยสมัยเนี้ยครับ
จะเป็นกระเทยที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่

พี่ตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะ ครับ

บ้านใดมีลูกเป็นกระเทยหนึ่งคน

สุดท้ายแล้วคนเลี้ยงลูกพ่อแม่ตอนแก่เฒ่า จะเป็นกระเทยค่ะก็คือกระเทย

ครอบครัว ครับ เยอะค่ะ เยอะเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้ว

ยามแก่ยามเฒ่า จะเป็นแบบ ใช่

มองลูกที่เป็นกระเทยด้วยความรู้สึกที่ดีขึ้นนะฮะ และนอกจาก
การอยากจะกลับมาสนุกในวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่ง

ก็คืออย่างที่พี่บอกอะถ้าสมมติว่าพี่ได้กลับเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ย
เรื่องวิชาการของพี่เนี่ยนะคะ พี่ก็ยังไม่ได้ทิ้ง ครับ
เพราะหนึ่งการสอนหนังสือมหาลัยก็ยังมีต่อไป

ถ้าครูมีแรงสอนไปได้ตลอดจนถึงวันตาย ครูก็จะสอน ครับครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ครูไม่มีแรงที่จะสอน

ที่มาร่วมสนทนาแล้วก็เป็นเหตุ

คุณด้วย ความยินดี เลยครับ ดีใจมากขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจครับ

ไม่เคยพบเจอกับอุปสรรคในชีวิต
เพื่อให้อุปสรรคที่เกิดขึ้นกลายเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตก้าวเดินต่อไป
แม้ว่าจะเจอกับอุปสรรคมากมายเท่าไหร่
ไม่ว่าจะเจอกับสังคมที่ยอมรับพวกเขาได้มากน้อยแค่ไหน
แต่ทั้งคู่ก็ยังเชื่อและพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไป
ในเส้นทางที่พวกเขาเลือกเอง

ก็เป็นกระเทยเหมือนกัน ไปแล้ว